ล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวพาไปอีกหนึ่งจังหวัด
ไปกันต่อที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ที่นี่ดิฉันจะพาไปดูประเพณี
ที่เขาสืบทอดกันมาเป็นร้อยปีเลย
เขาบอกว่ามันเป็นประเพณีการต้อนรับกลับบ้าน

แล้วทำไมต้องสืบสารกันมายาวนานขนาดนี้
ประเพณีนี้คืออะไรไปดูค่ะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศของงานประเพณีม้าคานหาม
อยู่ที่พื้นที่หมู่สามตำบลอ่างทอง
อำเภอบรรพฤษภิษัยจังหวัดนครสวรรค์นั่นเอง
เป็นประเพณีที่เขาใช้ต้อนรับแขกญาติผู้ใหญ่ที่มาเที่ยวชมหมู่บ้าน
แล้วก็ไว้ใช้สำหรับต้อนรับคนในหมู่บ้าน
ที่ไปทำงานต่างถิ่นและกลับมาเยี่ยมคนในหมู่บ้านด้วย

ใช่หรือว่าไม่ก็ถ้าเกิดมีคนในหมู่บ้านเนี่ยบวช
ก็จะใช้ม้าคานหามแบบนี้ค่ะ
แห่นาคก่อนเข้าโบสถ์นั่นเอง
โอ้โหเป็นประเพณีโบราณนะ
แล้วชาวบ้านที่เขามาร่วมงานเนี่ยเขาก็จะแต่งตัวด้วยชุดไทย
ออกมาร่ายรำเนี่ยสวย
คุณดูสิแต่ละคนนะสาวนะ เหมือนนางฟ้าเลยทีเดียวนะ อ่อนช้อย
ออกมาร่ายรำแต่งชุดไทยแบบนี้พร้อมกับม้าคานหาม
ซึ่งประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานเป็นร้อยปีแล้วอย่างที่บอกนะคะ
พูดถึงตัวม้ากันบ้างดีกว่าม้าคานหามเนี่ยจะทำมาจากไม้ไผ่ฟางข้าว
ย่าคาย่าแฝกนะคะแล้วก็ใบตองแห้ง
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะหุ้มด้วยผ้าทับไปอีกทีนึง
ซึ่งชาวบ้านที่นี่นะคะจะให้กลุ่มบุคคลขึ้นนั่งบนม้าคานหาม
แล้วก็พาไปส่งในสถานที่จุดสำคัญในชุมชน
ก็คือไปถึงที่หมายหมายถึงว่าเป็นการเสร็จสิ้นพิธีนั่นเอง ครับ
ถือว่าเป็นประเพณีที่ค่อนข้างแปลกตาเลยทีเดียวนะคุณชนะนะ
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นที่ไหนแล้วก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นด้วยนะคะ
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สร้างความสัมพันธ์ให้ดี
คนในชุมชนแล้วก็แขกผู้มาเยือนนั่นเอง
คือเยาวชนเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ในชุมชนนี้
เขาก็ยังคงอนุรักษ์นะประเพณีนี้เอาไว้นะคะ
เพราะว่าสืบสารกันเอาไว้เป็นร้อยปีแล้ว
แล้วก็จะสืบสารอนุรักษ์กันต่อไปยาวด้วย

นี่ไง ม้า คึกคักคึกคัก เป็น ม้า ม้า
หามเหรอโหคุณต้องหามคานแล้วล่ะสภาพนี้
เอาผมขึ้นไปไม่ได้เหรอ ไม่ได้คานจะหัก
คุณต้องสงสารคานสงสารคนหามคุณบ้าง
เป็นประเพณีโบราณนะสืบทอดกันมา
ดีครับดีครับเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่เรามานำเสนอแบบนี้นะ
กับรายการตลอดข่าวนะ